ผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่กล้าสั่งปลามากินแล้วตอนนี้

เพราะว่ากำลังจะกินปลาอร่อย

เกือบจะเกี่ยวปากเกี่ยวคอของเธอแล้ว

เอานี้ที่ช้อนดูก็ได้

ปลาค่ะ โอ้โหอร่อย

รอคุณอย่างนี้อร่อยไม่ไหวแล้วนะ
ดูสิถ้ากินเข้าไปในคำ

ไม่ได้ดูก่อนจะกินนะฮะตักเข้าปากไปแล้ว
ถ้าเกี่ยวปากหรือไม่ถ้าลงคอไป
หรือลงกระเพาะไปเกี่ยวกระเพาะอีกโอ้โหตายได้
คุณผู้ชมนี่คือเบ็ดตกปลานะฮะ
ติดอยู่กับปลาที่เธอซื้อมานะฮะ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาโพสต์ไว้ในโซเชียล
ถ่ายบันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
เอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยนะครับ
ทีนี้ถามว่าโอ้โหกลัวไหมเนี่ย
พอเจอเบ็ดตกปลาแบบนี้เธอบอกตอนนี้นะ
ภาวะเลยไม่กล้าสั่งเมนูปลาใดมากินทั้งสิ้นเลย
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้
ก็คือนางสาวอิสรีแสงอนันขจรน้องจูนอายุสามสิบ
จูนเล่าให้ฟังบอกพี่หนูกลัวจริงเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
หนูเนี่ยสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันจากร้านอาหารใต้ร้านหนึ่ง
เมนูเนี่ยผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หล่าชื่อน่ากินมาก
ใช่ข้าวสวยร้อนนะคุณ ใช่ฮะ
ได้มาแล้วเธอแกะกินเลยนะฮะตักไปหนึ่งคำ
กำลังจะกินต่อคำที่สองเธอเห็นเอ๊ะเส้นอะไรเงา
เธอชอบพุงปลาไงเธอเลยตักชิ้นพุงปลามาก่อน
ตอนแรกก็จ้องมองดูเอ๊ะเส้นอะไรเงาอ๋อ
เส้นเอ็นของปลาเหมือนเส้นเส้นเลือดเส้นเอ็นปลา
แต่ปรากฏดูไปดูมาไม่ใช่แล้วล่ะนี่มันเอ็นกับเบ็ดตกไป

ก็เลยคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเอามาวางในจานหน่อยสิ
เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเบ็ดตกปลาเธอก็เลยรีบโทรแจ้งให้ทางร้านทราบนะฮะ
ซึ่งทางร้านก็บอกตกใจเหมือนกันมันมีอะไรปนเปื้อนเหรอ
แต่ทางร้านยืนยันว่าทำความสะอาดปลาเป็นอย่างดีนะ
และยินดีจะทำผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่ราส่งให้ใหม่

บอกไม่กล้าเธอไม่สะดวกใจที่กินอาหารจากร้านนี้อีกนะฮะ
ทางร้านก็รับผิดชอบด้วยการโอนเงินค่าอาหารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทคืนให้
ฟังเสียงน้องจูนเล่าให้ฟังว่าเธอหวาดภาวะแค่ไหนนะครับ
เขาจะทำมาให้ใหม่อีกรอบค่ะแต่ว่าหนูไม่สะดวกใจแล้ว
เพราะมันตกใจอยู่แพนิกกินกินไม่ลงแล้ว
เขาก็เลยแบบหนูก็เลยอยากให้เขาโอนเงินคืน
เขาก็โอนเงินคืนมาแค่จำนวนแกงที่เกิดข้อผิดพลาดนะคะ
คือถ้ากลืนลงไปก็ไม่รู้ว่ามันจะไปติดส่วนไหน
ถ้ามันลงไปแล้วอีกมันจะไปอยู่ตรงไหน
มันออกไม่ได้แน่อยู่แล้วค่ะมันคือสิ่งแปลกปลอมแล้ว
แล้วมันก็เป็นขอที่แหลมด้วย
ฟังก็หลอนคือยังไงต่อไปเวลาสั่งนี่

โทษนะคะอันนี้เป็นปลาที่ตกมาหรือปลาที่ใช้แหจับเหรอคะต้องไปค่ะ

บอกว่าทางร้านตอนปรุงอาหารสับปลามันน่าจะรู้นะ

จะมีบางส่วนไงที่มันแบบเพราะเบ็ด
ตัวเบ็ดจริงมันก็เล็กนิดเดียวสักประมาณเซนนึงอะนะ
เอางี้ดีกว่าพอเป็นเรื่องออกมานะ
จากเราถามน้องจูนคนที่เป็นผู้บริโภคแล้ว
เราก็ต้องไปถามทางร้านด้วย
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้นะฮะ
เจ้าของร้านนะฮะ

ยืนยันว่าทางร้านระวังเป็นอย่างดีในการปรุงอาหาร
เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านก็คือคุณป้าอุไรวันนะฮะ
เจ้าของร้านที่น้องจูนเขาสั่งเมนูผัดเผ็ดปลาดุกยี่หราใบยี่หรามา
แล้วก็พบเบ็ดตกปลากับเอ็นเนี่ยนะครับ
โดยออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันบอกป้าทำความสะอาดปลาทุกขั้นตอน

ตรวจสอบวัตถุดิบทุกอย่างที่ป้านำมาประกอบอาหารอย่างถี่ถ้วนแล้ว
แต่คราวนี้มันพลาดไปได้ยังไงป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือคุณป้าเขาก็ยืนยันนะป้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่มันทั้งเสียชื่อเสียงกับร้าน
แล้วก็เป็นอันตรายต่อคนที่ซื้อหรอกนะฮะ
พอเกิดเรื่องลูกค้าก็โทรศัพท์มาบอกกับป้าว่าเจอเบ็ดตกปลา
ป้าเองยังตกใจเลยว่ามันมาได้ยังไง
ก็ได้ขอโทษขอโพยแล้วก็จะทำอาหารให้ใหม่แต่ลูกค้าบอกว่าไม่โอเคแล้ว
ป้าก็เลยยอมคืนเงินไปร้อยกว่าบาทให้ลูกค้าลูกค้าก็โอเคตอนนั้นนะครับ
รับว่ามาถึงวันนี้ถามว่าป้าอุไรวันรู้สึกไง
ป้าบอกป้าเนี่ยก็เหมือนเสียใจเสียศูนย์เหมือนกันทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ

เอาใหม่ไม่รู้ป้าจะทำให้ เดี๋ยวให้เขาไปส่ง
เขาก็เลยบอกว่าไม่นะป้าหนูหนูยังไม่พร้อม
นะเขาก็บอกว่าโอเค พอหลังจากนั้นเสร็จก็เขาก็วางหูไปป้าก็โอนตังไปให้เขา ร้อยยี่สิบบาท เท่าไหร่ครับ เนี่ย

ทั้งสองฝั่งแล้วนะเราไปพูดคุยฮะฝั่งน้องจูนก็บอกว่าฝากนะ
บริโภคทุกคนเวลาจะกินอะไรก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วย
โดยเฉพาะแหล่งที่ผลิตอาหารให้เราต้องมีคุณภาพ
ครับส่วนคุณป้าเองคุณป้าก็บอกว่าเดี๋ยวป้าจะดูแลเรื่อง
คุณภาพอาหารให้ดีกว่านี้ด้วยเพราะไม่รู้ว่าเบ็ดตกปลา
มันติดอยู่ในพุงปลาจริงหรือเปล่าหรือว่ามันตกมายังไง
นะ ค่ะ คุณผู้ชม